ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำเนี่ยมีคุณแม่คนหนึ่งคุณแม่มีลูกสาว
ลูกสาวเป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งอายุเพิ่งสิบสองปี ค่ะ
คุณแม่บอกขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อยเถอะนะฮะ
เพราะว่าลูกสาวถูกเพื่อนผู้ชายเนี่ยหลอกลวงไป
แล้วไปกักตัวไว้แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวอยู่สามวัน
คือในสามวันนี้เนี่ยมีคนที่มาข่มขืนลูกสาวของแม่เนี่ยสิบคนได้
อายุตั้งแต่สิบสามยันห้าสิบฮะ อันนี้แม่เขาบอกว่า โอ้โห
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวนะครับลักษณะถูกข่มขืนรุมโทรมนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบแปดสิงหาคม แม่บอกว่าพาลูกไปแจ้งความ
กับตำรวจสพพลับพลาชัยที่บุรีรำ ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกันยาแล้ว
วันนี้ก็สิบแปดกันยาแล้วใช่ไหม เดือนหนึ่งแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย
ค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้พนักงานสอบสวน
สื่อมวลชนค่ะเรื่องคดีพนักงานสอบสวนก็เลย
เชิญคุณแม่แล้วก็น้องผู้หญิงมาให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับสหวิชาชีพด้วย
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอายุสิบสองปีนะครับ
แม่บอกว่าอย่างนี้ฮะ ลูกสาวอยู่ม๑นะอายุ๑๒
เมื่อวันที่สิบแปดลูกเนี่ยหายไปจากบ้านติดต่อไม่ได้
วันต่อมาก็คือยี่สิบเอ็ดสิงหาลูกกลับมาที่บ้าน
มีอาการแบบซึมเศร้ามาเลยนะหายไปสามวันนะครับ
ลวงไปข่มขืนแล้วมีคนก่อเหตุถึงสิบคนด้วยกันนะ
ผลัดเปลี่ยนกันมาสามวันย้ายสถานที่ไปเรื่อยนะครับ
โดยที่ผลัดเปลี่ยนมาข่มขืนเนี่ยประมาณสิบคน
อายุตั้งแต่สิบสามที่เป็นเพื่อนกันก็มีจนถึงอายุห้าสิบก็มี
สพพระพลาชัยเนี่ยก็ส่งลูกไปตรวจร่างกายนะครับ
แต่คดีมันไม่คืบหน้าคู่กรณีเนี่ยทีแรกเนี่ยบอกว่า จะไกลเกลี่ยนะครับ
ผู้ที่เป็นเยาวชนเนี่ยนะเดี๋ยวจะไกลเกลี่ยนะครับ
แต่ว่าทีนี้แม่บอกทีแรกแม่ก็ไม่รู้กฎหมายก็คิดว่าไกลเกลี่ยก็ไกลเกลี่ยนะครับ
แต่ไปไปมานะครับคู่กรณีไม่ทำตามที่รับปากนะครับ
มีผู้นำชุมชนสั่งห้ามแจ้งนักข่าวด้วย
แล้วตอนหลังตำรวจมาบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่เป็นสิบคนนะมีแค่สี่คนไม่ใช่เหรอ
อายุสิบสามถึงสิบห้าซึ่งไม่ตรงกับที่ลูกสาวบอกแม่
ลูกสาวบอกมีสิบคนแล้วก็ยังมีผู้ชายอายุห้าสิบด้วย
แม่บอกว่าแม่เสียใจมากว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
นี่นะฮะตอนนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องของคดีให้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเยาวชนหลายคนที่ผู้ปกครองเขาพามาพบตำรวจ นะ
หลายคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ
ขณะที่บางคนเขาก็ยอมรับว่าเขามีความสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงที่ไปแจ้งความจริง
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปไล่ตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วมีใครเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันต่อเพราะว่าเราได้คุยกับทางฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วย
ว่าตกลงทำไม่ทำมีกี่คนกันแน่ไอ้คำให้การที่ไม่ตรงกันยังไงเดี๋ยวรอฟังนะคะ
ท่านผู้ชมครับที่คุณแม่ของน้องเด็กหญิงมหนึ่งชั้นชั้นมหนึ่งอายุสิบสองนะฮะไปแจ้งความที่สภ.พลับพลาชัยที่บุรีรัมย์บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกเพื่อนๆเนี่ยล่อลวงไปข่มขืน สามวันนะฮะมีเป็นสิบคน
มีอายุห้าสิบปีอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับที่มาก่อเหตุกับเขาด้วยเนี่ย เราได้คุยกับทางฝั่งผู้ปกครองของเด็กหรือว่าเยาวชนที่ถูกกล่าวหานะฮะ อืม
คุยอยู่สองสามคนนะครับบางคนอายุสิบสามบางคนอายุสิบเจ็ดนะเขายืนยันว่าลูกหลานเขาไม่ได้ทำ นะยืนยันว่าไม่ได้ทำนะฮะ ค่ะ
หรือว่าญาติของคนที่อายุห้าสิบบอกว่าเขาสติไม่สมประกอบนะ คือเขาจะไปทำได้ยังไงเนี่ยคือหลายคนก็ปฏิเสธหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ก็มามากับแฟนเขาเนาะ พวกเด็กน้อยพวกพวกอะไรมันก็พากันนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้นแหละแต่เขาไม่ได้ ไปยุ่งไปอะไรหรอกเขามากับแฟนเขาสองคน
เขาก็บอกเขาไม่ได้ทำ ไม่ได้มีส่วนไปทำอะไรน้องผู้หญิงเลยก็ร้องไห้บอกแม่บอกยาย ไม่ได้ทำ
แต่เราเองก็คือเพื่อความสบายใจหรือไงครับที่ต้องจ่ายตังค์
ก็เขาเรียกมาแบบนั้นไกลเกลี่ยอยากให้เรื่องมันจบๆมากหนูก็ไม่เด็กบอกไม่ได้ทำเนาะแต่มันโดนกล่าวหาว่าทำไปแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ตำรวจกับกำนันบอกไม่ต้องพูดอะไรนะไม่ต้องเถียงอะไรไม่ต้องทะเลาะกับเขาไม่ต้องกับเขาเราเป็นฝ่ายชายเราแพ้เขาโอ้ก็ลูกฉันไม่ทำอะไรเลย
บอกแม่ผมไม่ได้ทำจริงๆบอกอย่าโกหกแม่นะพูดจริงๆแม่ผมหนีมันแล้วน่ะมันหนีจนน่ะ ผมหนีมันไปเข้าไปห้องน้ำมันไป ทุบห้องน้ำ
ไปถึงนู่นแล้วก็บอกไม่เอาเงินไปจ่ายเขาเรื่องไม่จบเขาจะเอาอาคิมเราก็เอาลูกฉันถ้ามีคดีปุ๊บ ถ้าเรียนจบมาเขาขี่ข้อมูลปุ๊บลูกฉันเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ชีวิตจะเป็นยังไง อ่าผู้ต้องหาพอพอมีคดีปุ๊บที่ไหนงานที่ไหนก็จะรับ
ค่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าแหมลูกหลานเขาเป็นคนดี
ล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าได้เรียกตัวเยาวชนชายที่ถูกกล่าวหานะครับ
ที่เป็นเพื่อนของน้องผู้เสียหายมาสอบปากคำนะครับท่านผู้ชมครับ
มีอายุสิบสามด้วยสิบห้าก็มีสิบเจ็ดก็มีอายุสิบเก้าก็มีนะครับ
มีอยู่สองสามคนบอกว่าไม่ได้ทำ นะ อีกสองคนเนี่ยบอกว่ายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับน้องผู้เสียหายเขาจริง ค่ะ
อ่าที่เหลือเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปร่วมกับทางสหวิชาชีพนะครับ
หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่อายุห้าสิบที่ถูกกล่าวหาก็แล้วแต่นะครับ
คดีนี้นะฮะสภ.พลับพลาชัยที่บุรีรัมย์ครับ ค่ะ